ตอนนี้ปัญหาเรื่องของเบคซิตนั้นทำให้เรื่องของค่าเงินปอนด์ถูกลง
ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้ประกอบการก็มองนะครับว่า
อังกฤษหรือว่าทัวร์ยุโรปนั้นอาจจะมีความสนใจคนไปเที่ยวเพิ่มมากขึ้นครับ
แต่ว่าผู้ประกอบการบริษัททัวร์ยุโรปนั้นมองว่าค่าเงินปอนด์ตอนนี้ถูกลงครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวไทยหันไปเที่ยวอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับ
ปกติเวลาจะไปยุโรปอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยจะเดินแบบวางแผนค่อนข้างที่จะนาน อาจจะดูเรื่องทางตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยที่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าอังกฤษจะออกเลยด้วยซ้ำก็เลยคิดว่ายังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเป็นปีหน้าเป็นต้นไปที่เขาอาจจะวางแผนใหม่ บริษัททัวร์ Golden Discovery Express นะครับรับจัดทำทัวร์
ก็บอกว่าในต้นปีหน้าเนี่ยจะทำทัวร์อังกฤษเพิ่มมากขึ้นระยะเวลา แปดถึงเก้า วัน โดยจะเน้นนะครับไปเที่ยวในกรุงลอนดอน แล้วก็ไปเยี่ยมชมสโมสรฟุตบอลเป็นหลักด้วยครับ
แต่ก็มีแนวโน้มที่คนไทยจะไปที่ยุโรปหรืออังกฤษมากขึ้นเพราะแน่นอนเงินถูกครับเราเอาเงินไปแลกเป็นเงินปอนด์ได้ถูกลงนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ผลกระทบทั้งเรื่องของตลาดเงินทั้งเรื่องของตลาดทุนเริ่มขี้คายไปทิศทางไหน
และนักลงทุนของไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือหลังจากนี้ต่อไปอย่างไรครับ
เราจะมาพูดคุยกันสายตรงมานะครับจากทางด้านของคุณพีริยเทพหอมหวนครับ
ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับ

หลังจากเรื่องของเบคซิตแล้วตอนนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก่อนก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตเรียนให้ทราบนิดนึง
หรือว่าเป็นวิกฤตทางการเมืองของของอังกฤษเขาเองนะครับ

นะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับปี สองพันแปด ที่เป็นวิกฤตการเงินทางด้านเลแมน
นะครับฉะนั้นในในส่วน เศรษฐกิจของประเทศอังกฤษเอง
ซึ่งเนื่องมาจากเศรษฐกิจของจีนแล้วก็เศรษฐกิจของโลกอ่อนตัวลงนะครับ
ในส่วนของบรรยากาศของ ของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าช้อปปิ้งเนี่ย
ตอนนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าค่าเงินปอนด์นั้นถูกลง
หลายท่านอาจจะแบบว่าแหมไปเที่ยวอังกฤษเพิ่มขึ้นไหม
หรือว่าไปซื้อของที่เป็นแบรนด์ของอังกฤษหรือเปล่า

หรือเสียประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างไหมครับ

จะได้ประโยชน์ทางด้านของ

ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แล้วก็ยังอยู่ในระดับนั้นอยู่นะครับ
ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอย่างฮะฮะเชิญเลย
ครับครับผมแล้วก็ในส่วนของ

เขาก็จะได้ประโยชน์

ขายขายของได้จำนวนมากขึ้น

ตอนนี้อย่างลูกค้าของธนาคารกรุงเทพ
มาสอบถามหรือว่ามีผลกระทบอะไรเริ่มมีการมาขอคำปรึกษาบ้างไหมครับ
ก็จะยังไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย
ท่านก็จะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างติดตามสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เท่าที่ผมทราบที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการ เปิดบัญชี ปอนด์ที่เมืองไทยไว้นะครับ
ก็มีการเตรียมพร้อมในการที่ แลกแลกอัตราแลกแลกเงินปอนด์นะครับ ก็ก็จะได้ผลประโยชน์ทางด้านค่าเงินครับผม ครับครับ ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับผมแล้วก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งครับก็โทรมาถามความเห็นเกี่ยวกับทางด้าน
การ จะซื้อ อสังหาริมทรัพย์ในในลอนดอนนะครับ
ซึ่ง ก็จะมีกลุ่มที่เป็นนักลงทุน คอยคอยคอยมองแล้วก็จะดูโอกาสในการที่จะเข้ามาลงทุนในในอสังหาริมทรัพย์ ที่ลอนดอนอยู่ครับ อืม ครับ
สุดท้ายสั้นๆเลยครับ คุณพิริยเทพมองว่าหลังจากนี้ทิศทางกับเรื่องของ Brexit จะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ครับคือหลังจากนี้เราคงจะต้องต้องต้องรอดูสถานการณ์นิดนึงนะครับ

ซึ่งตรงนี้คงจะต้องในช่วงสามเดือนที่จะถึงเนี่ยครับก็คงจะดูสถานการณ์ของเรื่องของการเมืองเป็นหลักครับผม
ครับวันนี้ขออนุญาตสอบถามเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ

คุณพีริยเทพหอมหวนนะครับผู้จัดการสาขาลอนดอนสหราชอาณาจักรของธนาคารกรุงเทพ

คุณผู้ชมให้เห็นบรรยากาศที่นู่นก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ

คนไทยเองเหมาะจะไปลงทุนที่อังกฤษเป็นอย่างมากเพราะเงินปอนด์ถูกนะครับ